ส่วนอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
นี่มือมืดรัวยิงเด็กมต้นดับหนึ่งสาหัสหนึ่ง
เด็กที่เสียชีวิตถูกยิงเข้าลำคออายุแค่สิบสี่นะฮะ
ส่วนเด็กที่บาดเจ็บถูกยิงเข้าที่หน้าอกทะลุหลัง
บาดเจ็บสาหัสครับคุณผู้ชมกลายเป็นเหตุใหญ่นะฮะ
ก็คือจุดกลับรถบ้านหนองพึ่งบริเวณถนนข้าวหลามโบก
ถนนมิตรภาพอุดรธานีขอนแก่นนะครับขาออกตัวเมืองอุดรธานีที่ตำบลพันดอน
อำเภอกุมภาวะปีที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บสองราย
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนนอนอยู่ในพงหญ้าบริมถนน
คนแรกก็คือเด็กชายวรวุฒิยอดดีหรือว่าตั้มอายุสิบสี่เท่านั้นเอง
คนนี้ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดที่ลำคอหนึ่งนัด
กระสุนฝังในไม่รู้สึกตัวนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
งไปประมาณยี่สิบเมตรพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่บนถนน
แล้วก็พบเด็กชายอัครชัยทาสโกหรือว่าภูมิอายุ สิบสี่ ปี
อายุยังน้อยเหมือนกันถูกยิงที่หลังฮะทะลุหน้าอกหนึ่งนัด
นี่คนนี้บาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา
จากการสอบสวนทราบว่าเด็กชายอัครชัยผู้บาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะครับ
ก็ยังสามารถให้การได้อยู่นะฮะบอกว่าหลังเลิกเรียน
ชวนกันไปเล่นกีฬาเสร็จแล้วขี่รถจักรยานยนต์
จะไปเล่นกับเพื่อนที่บ้านน้ำคล้องโดยผู้ตายนะฮะ
คือเด็กชายวรวุฒิเนี่ยเป็นคนขี่นะครับวรวุฒิเนี่ยขี่แล้วตัวผม
เด็กชายอัครชัยเป็นคนซ้อนเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สี่ถึงห้า นัด ทีนี้ฮะคนขี่เนี่ยพยายามขี่รถหลบหนีจนเสียหลักล้มนะครับ แล้วทีนี้พอล้มเสร็จพยายามจะวิ่งหนีกัน วิ่งหนีแล้วล่ะเพราะว่ารู้ว่ามีคนเนี่ย ค่ะ
ใช้ปืนยิงฮะแต่สุดท้ายถูกไล่ยิงครับ
พลเมืองดีขับรถผ่านมาพอดีแจ้งตำรวจคนร้ายหลบหนีไปในความมืด
แต่ท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้ก็ทำให้มีเด็ก สิบสี่ ตายหนึ่งกับอีกหนึ่งเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ต่อมาทางญาตินำร่างของเด็กชายวรวุฒินะฮะผู้เสียชีวิตเนี่ย
หรือว่าตั้มมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าเทพารักษ์ตำบลผาสุก
แล้วก็เตรียมชาปนกิจในช่วงบ่ายของวันนี้ทีมข่าวได้พูดคุยกับแม่ของเด็กชายตั้มผู้ตายนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกมีลูกสองคนคนโตเป็นผู้หญิงวัยสิบเจ็ด
ส่วนคนตายหรือว่าตั้มเป็นลูกคนเล็กครับ
เธอและสามีแยกทางกันมานานแล้ว และทั้งสองก็ทำงานอยู่ ต่างจังหวัดนะครับเราไปอยู่บ้านกับ ปู่กับย่า เขา
หาเงินส่งเสียให้ลูกทั้งสองได้เรียนโดยผู้ตายเป็นเด็กร่าเริง
ลูกชายเป็นเด็กล่าเริงชอบเล่นกีฬาที่สำคัญนะคุณ
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับใครทีนี้ยังไม่รู้สาเหตุ
ลูกชายวัยสิบสี่มาโดนดักยิงจนเสียชีวิตครั้งนี้
ช่วงนี้เสนอข่าวเรื่องของนักเรียนถูกยิงบ่อยนะ
แล้วก็น้องตั้มก็เป็นคนหนึ่งที่สังเวยลูกกระสุนนะฮะ
ฟังเสียงแม่ของตั้มนะครับ บ่คิดว่าสิเป็นลูกเจ้าของเลยค่ะ แล้วก็มันก็บ
มีเวลาคุยเพราะว่าก็ทำงานอยู่นะคะก็แทบช็อกคือกันนะคะว่าเป็นหยังคือต้องเป็นลูกคุ้นเคยกับหมู่พวกเขาปานใดค่ะเพราะว่าแม่บ่ค่อยได้กลับบ้าน มีแต่ทำงานแล้วก็ส่งเงินมาให้อย่างเดียว มีพักเดือนสองเดือนก่อนว่าสิลงมาหามามาเล่นนำก็เลยบ่ได้ลงมาค่ะก็เลยบอกว่าถ้ารอปีใหม่อย่างเดียว
คดีนี้นะฮะทางด้านของภูมิกับการสืบสวนสอบสวน

เปิดเผยบอกว่าได้สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาตัวคนร้าย
แต่ว่าบริเวณจุดเกิดเหตุนะคุณ
คืนที่เกิดเหตุก็มืดไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง

ขณะเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
มีเพียงผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็คือน้องอัครชัยหรือว่าน้องภูมิอายุสิบสี่เนี่ยนะครับ

แต่ก็ให้การว่าไม่ทราบว่าใครเป็นมือยิงนะครับ
จากการสืบสวนทราบว่าผู้ตายและผู้บาดเจ็บ
ชอบเล่นกีฬาและไม่เคยทะเลาะวิวาสกับใคร
คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการยิงผิดตัวคุณ
ล่าสุดช่วงสายวันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ในการตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง

พบหัวกระสุนใกล้จุดเกิดเหตุหนึ่งหัว

เบื้องต้นจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
พบว่าคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงถึงห้านัดด้วยกัน

ขณะเดียวกันนะฮะทางด้านของรองผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะฮะ
ลงพื้นที่ในการสืบสวนสอบสวนด้วยตนเองนะครับ

กำชับและสั่งการให้ชุดสืบสวน
ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าถือว่าเป็นคดีอุกชะกัน
โหดร้ายทำร้ายได้แม้กระทั่งนักเรียน
จนเสียชีวิตคาชุดนักเรียนนะคุณ
เด็กอายุแค่สิบสี่เองนะครับ
คดีนี้เป็นคดีใหญ่ที่ต้องตรวจสอบกันต่อ